ในช่วงนี้กลับมาติดตามประเด็นดราม่านะคะ

เกิดอาการวีนแตกกลางงานอีเวนต์ของน้องสาวตัวเองนะคะ

วีนทั้งพี่ตือสมบัติวีนทั้งหนุ่มก๊อฟพิชยะ

สาวขวัญก็ได้ควงพี่ตือออร์แกไนเซอร์ของงานเมื่อวานนี้แหละค่ะ
ออกมาชี้แจงไขข้อสงสัยให้ได้ฟังกันไปติดตามกันดูค่ะ
กลายเป็น Talk of the Town ไปแล้วค่ะ
หลังจากเกิดปมดราม่าระหว่างความรักของขวัญอุสามณีและก๊อฟพิชยะ
หลังจากที่พี่สาวของขวัญได้วีนตือสมบัติ ออร์แกไนเซอร์ชื่อดังกลางงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของน้องสาวตัวเอง
เนื่องจากไม่พอใจที่นักร้องนักแสดงหนุ่มกำลังจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนประเด็นรักรีเทิร์น
ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาขวัญอุสามณีพร้อมด้วยตือสมบัติ
ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
โดยขวัญได้เอ่ยขอโทษผ่านสื่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้ง

พี่สาวทำไปเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการ
ขณะที่ทางออร์แกไนเซอร์คนดังก็ได้ชี้แจง
ว่าแม่ของนางเอกสาวได้มีการต่อสายตรงมาเคลียร์ส่วนตัวแล้ว

พร้อมยืนยันว่ายังคงหวังดีกับครอบครัวนี้เสมอ

ทางครอบครัวยังไม่ได้คุยกับพี่สาว

เนื่องจากเป็นเรื่องเซ็นสิทีฟของคนในครอบครัว
เช่นเดียวกับเรื่องที่พี่สาวโพสต์ไอจีภาษาอังกฤษ
ที่แปลว่าปลิงแต่คาดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับก๊อฟพิชยะ
ค่ะ ขวัญก็อยากจะขอโทษทั้งกับป้า
กับป้าแล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ตรงนั้น
ในการที่อาจจะเห็นอะไรทำอะไรที่ไม่เหมาะสม

คือพี่แก้วเขาก็ทำเพื่อความรักในตัวขวัญ
แต่ว่าอาจจะทำอะไรที่ฉุกระหุกคิดไม่ทัน
หรือว่าทำอะไรที่รู้เท่าไม่ถึงการไป

ป้าว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เขาต้องเข้าใจผิดกัน

แต่เมื่อคืนแม่ก็โทรมาหาป้าตอนดึก

ซึ่งป้าก็บอกว่าป้าบอกว่าไม่เป็นไรป้าไม่เคยโกรธเลย
เพราะว่าป้าก็ถือว่าทุกอย่างมันคือเรื่องของการทำงานใช่ไหมคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาเขาก็เป็นลูกเป็นหลาน

เราก็ไม่ถือว่าไม่ถือโทษโกรธอะไรเลย
และที่สำคัญก็คือว่า ก็อย่าอย่าอย่าทิ้งน้องขวัญนะ

เรียกว่าขวัญกับคุณแม่กับพี่แก้วแล้วก็เป็น
อยากต้องพูดกันตอนนี้เลย
แต่ว่าสาวขวัญก็ได้เปิดเผยกับพี่สื่อมวลชนค่ะคุณผู้ชม
ว่าได้มีการขอโทษไปยังหนุ่มก๊อฟแล้ว
ซึ่งหนุ่มก๊อฟก็ไม่ได้ติดใจอะไร

เขาบอกว่ายังไงหนุ่มกอล์ฟก็ยังคงเป็นพี่ที่ดีที่คอยเป็นกำลังใจและให้กำลังใจกันอยู่ตลอด
ใช่ซึ่งก็สอดคล้องกับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
เป็นภาพที่ทั้งคู่โพสต์ลงเหมือนกันเลยลงในอินสตาแกรม
ใช่เป็นภาพเดียวกันเป็นภาพวาดของมือสองมือที่กำลังประสานกันอยู่นะคะ
พร้อมกับข้อความหวานด้วยเห็นแล้วมดต่อมดขึ้น

ใช่มีแท็กกันด้วยนะคะ
ก็ยืนยันแหละว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยน่าจะไปได้สวยถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคในอนาคตก็ตามนะคะ
ยังคงเป็นพี่ที่ดีที่คอยเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไป
ถูกต้องอันนี้เราก็ลุ้นเนาะเพราะว่าสิบปีผ่านไปเขากลับมา return กันอีกครั้งเราก็คอยเป็นกำลังใจช่วยทั้งสองคนนี้ด้วย
กองเชียร์บรรดาแฟนลุ้นมากจริง